เดี๋ยวเราไปดูเหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีกันหน่อย
วันนี้เนี่ยคือมีการไปพบนะคะได้รับแจ้งเหตุว่ามีชาวนาค่ะ
อายุสักประมาณสี่สิบสี่ปีเขาอยู่ที่กระท่อมกลางนาแห่งหนึ่ง
แล้วปรากฏว่ามีคนแจ้งเหตุว่าเขาเนี่ยถูกยิงแล้วอาการเนี่ยสาหัสด้วยนะคะ
กระท่อมกลางนาแบบนี้ไม่รู้ว่าทำอีท่าไหนถึงไปถูกยิงได้นะคะ
แล้วคนร้ายเนี่ยรัวยิงเก้านัดเลยทีเดียวเหตุการณ์นี้นะคะ
เกิดขึ้นที่จังหวัดชนบุรีค่ะทางด้านของตำรวจภูทรพนัฐนิคมนะคะ
แล้วก็หน่วยกู้ภัยค่ะของมูลนิธิสว่างเหตุบ้านทุ่งเหียง
ก็ไปตรวจสอบค่ะอย่างที่บอกว่าบริเวณตรงนี้มันเป็นกระท่อมกลางทุ่งนาที่หมู่บ้านเนินโก
ไปเจอกับนายวิศนุวัฒน์บัณฑิตจีนอายุ สี่สิบสี่ ปี เขาได้รับบาดเจ็บสภาพอย่างที่เห็น
นอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้มีแผลเนี่ยถูกยิงบริเวณหน้าแข้งขาทั้งสองนะคะ
ตรงบริเวณโหนกแก้มซ้ายกกหูซ้ายมือขวานิ้วชี้ทะลุนิ้วกลาง
กู้ภัยเนี่ยต้องรีบทำการปฐมพยาบาลเบื้องต้นเพราะอย่างที่บอกว่าอาการเขาสาหัส
แล้วก็นำตัวเนี่ยส่งโรงพยาบาลพนัสนิคมค่ะ ไปตรวจสอบนะคะในกระท่อมไปเจอกับยาบ้าสามเม็ดค่ะ
แล้วก็มีเงินเหรียญเนี่ยประมาณสักสามสิบห้าบาทแล้วก็มีไฟแช็กเนี่ยนะคะ
สองอันตกอยู่ยังมีปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมเนี่ยอยู่ข้างที่นอนเนี่ยห้าปลอกด้วยกัน
ก็ตกอยู่ที่บริเวณนั้นนะคะตรงพื้นดินสักสี่ปลอกก็รวมเป็นเก้าปลอก
ตำรวจก็ต้องเก็บทั้งหมดนี่แหละค่ะเอาไว้เป็นหลักฐาน
ทีนี้ไปถามกับคนที่เขาเห็นเหตุการณ์และเขาเป็นคนไปเจอผู้บาดเจ็บคนแรก
เล่าแบบนี้ว่าตัวเองเนี่ยมาที่ทุ่งนาแหละ
เดินมาเรื่อยก็มามองเห็นกระท่อมตรงนี้
เห็นรถผู้บาดเจ็บจอดอยู่

ก็เห็นว่าเฮ้ยนอนจมกองเลือดอยู่แบบนี้แล้ว

เห็นท่าไม่ดีเลยรีบแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาดูค่ะ
ต้อยจอดอยู่กันเลยที่กาวเข้ามาคุยกับไอ้ต้อยเรียกไอ้ต้อยเนาะมาพี่น้องกัน
มีสภาพแล้ว ตกใจอะถามเรียกเที่ยวมันไปแค่มันไม่อยู่กับเราแล้วไงเที่ยวมันไปแล้ว
ก็เรียกชื่อมันเรียกสามทีมันรู้สึกตัวใช่ไหมรู้สึกตัวนะ
ไปถามมึงเป็นไรมึงมึงโดนอะไรมา ใครทำมึงมันก็ไม่ตอบ
บอกว่าโดนอะไรมาถามเคสมาบอกโดนฟัน
ปุ๊บนั้นเดี๋ยวเฮียไปไปบอกน้องมึงนะน้องบอยหมู
แล้วนี่ขี่รถไปบ่อยหมูเลย ตายหมูมาตามน้องมาพ่อมา
มากันมากันหมดแหละ
ทีนี้พ่อของผู้บาดเจ็บค่ะในแรบัณฑิตจีนอายุเจ็ดสิบสองปี
พ่อบอกแบบนี้วะว่าลูกชายเนี่ยมีอาชีพทำนานี่แหละ
แล้วก็ปลูกพริกค่ะน่าจะอยู่ที่กระท่อมคนเดียวตอนเกิดเหตุ
แล้วก็ไม่รู้ด้วยนะว่าลูกชายเอาจริงจริงน่ะ
มีศัตรูอยู่ที่ไหนบ้างรู้แค่ว่าลูกถูกยิงเพราะเพื่อนบ้านเนี่ยไป
บอกแล้วก็เลยรีบมาดู ทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกนะคะว่ารับแจ้งเหตุเนี่ย
ก็รีบมาดูนะคะแล้วก็เจอว่าตัวผู้บาดเจ็บนอนจมกองเลือดจนเลือดอะ
มันแห้งแล้วนะแสดงว่าน่าจะเกิดเหตุเนี่ยนานแล้วเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าผู้บาดเจ็บเขายังรู้สึกตัวแล้วก็ยังพูดได้
แต่ถามถึงสาเหตุการถูกยิงตอบไม่ยอมตอบนะคะ
ก็มีชาวบ้านแถวนั้นเขาบอกว่าจริงก็ได้ยินเสียงนะ
แต่คิดว่ามันเป็นเสียงจุดประทัดซึ่งได้ยินตั้งแต่ตอนกลางคืนด้วย
อ้าวแล้วเนี่ยคนที่ไปพบมันเป็นช่วงกลางวันตอนเช้าแล้วไง
ก็นี่แหละค่ะอย่างที่บอกว่านอนจมกองเลือดแล้วเลือดเนี่ยแห้งแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เลยต้องเก็บพยานหลักฐานต่างแล้วค่ะ
และแน่นอนว่าต้องไปเรียกสอบสวนเพื่อนสนิทและญาติของคนบาดเจ็บเนี่ย
ว่ามีใครรู้สาเหตุหรือเปล่าแล้วเขาเนี่ยมีปัญหากับใครไหม
ทีนี้เบื้องต้นเนี่ยเขาคาดไว้แบบนี้นะ
ด้วยความที่ไปถึงแล้วไปเจอยาบ้าถูกไหมคะ

ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามันเป็นเรื่องของยาเสพติดหรือเปล่านะคะ
ก็แน่นอนว่าอาจจะเป็นเรื่องของการฆ่าล้างแค้นไหม
อันนี้เดี๋ยวเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยจะดำเนินการแล้วก็ตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้งหนึ่งค่ะ